น้องหนูพ่อแม่ผู้ปกครองนะแจ้งข่าวกันหน่อยนะครับ
ตกลงวันนี้ที่ประชุมคอรมอลเห็นชอบตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ
เปิดเทอมใหม่เนี่ยปีการศึกษาหน้าเปิดนู่นเลยครับ
กรกฎาคมเลื่อนไปนู่นเลยนะครับ
อันนี้เฉพาะประถมกับมัธยมนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยอุดมศึกษาเขาใช้ปฏิทินของกลุ่มประเทศอาเซียน
มหาวิทยาลัยตอนนี้อยู่เทอมสองเขาก็ใช้ลักษณะการสอนออนไลน์
สอบออนไลน์ไปแล้วแต่ว่าช่วงที่เรามีโควิดหนักเนี่ยมันเป็นช่วงตอนนั้นอะ
ช่วงจังหวะกำลังจะปิดเทอมพอดี
กำลังสอบปลายภาคของประถมกับมัธยมพอดี
ก็เลยปิดกันทันแต่ปิดแล้วเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่ดี
จะหายไม่หายโควิดสิบเก้าเนี่ยนะปกติจะเปิดเทอมกันตามปฏิทินเลยคือสิบหกพฤษภาคม ใช่ค่ะ
วันนี้กระทรวงศึกษาธิการเสนอคอรมอ
นะครับก็คือขอให้เลื่อนการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งของปีการศึกษาใหม่ปีสองพัน
จาก สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม ไปเป็น หนึ่ง กรกฎาคม
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะครับ
ทางคอรมอก็เห็นชอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้น ก็จะไปเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับ
น้องที่ป๑จะขึ้นปสองปห้าขึ้นปหกปหกจะขึ้นมหนึ่งมสามจะขึ้นมสี่เนี่ย
ไปเปิดนู่นเลยหนึ่งกรกฎาคม

บางโรงเรียนเนี่ยที่เขาไม่มีมหนึ่งต่อ
ปหกแล้วต้องไปสอบเข้ามหนึ่งที่อื่น

แล้วจะไปสอบตอนไหนอะไรยังไง
ท่านรอฟังทางกระทรวงศึกษาอีกทีหนึ่ง
รอฟังทางโรงเรียนที่ท่านตั้งใจว่าจะไปเข้าใหม่อีกทีหนึ่ง
เพราะบางโรงเรียนเขายังสอบค้างอยู่ยังไม่ได้สอบก็มีนะฮะ
คำถาม เอาแล้วไปเปิดหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหก
แล้วทีนี้ปฏิทงปฏิทินไม่รวนกันหมดเหรอ

ตกลงทางกระทรวงศึกษาธิการใช้แนวทางก็คือไปปรับตารางการเรียนการสอนใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นน้องตอนนี้ได้หยุดเยอะ
พอเปิดเทอมใหม่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหก

ส่วนปิดเทอมใหญ่เทอมกลางก็จะปิดประมาณตุลาคมตุลาคมหกสาม
ส่วนปิดเทอมใหญ่ของเมษายนปีหกสี่
ก็อาจจะไม่ใหญ่ใช่อาจจะปิดนิดเดียว
ก็จะใช้เวลาตรงนั้นแหละเรียนชดเชยที่หยุดไป
ใช่นะฮะแล้วระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะใช้ลักษณะของการเรียนแบบดิจิทัลนะครับ

จะเริ่มดำเนินการรับสมัครผ่านระบบออนไลน์ในเดือนพฤษภาคมนะครับ
ท่านรอฟังข่าวนะฮะน้องหนูพ่อแม่ผู้ปกครอง
วิธีการจัดสอบออนไลน์มันอาจจะยากหน่อยเดี๋ยวจะดูว่า

หรือว่าพอไปถึงตอนนั้นที่จะรับสมัครการเรียนเข้าม๑กับม๔
หรือว่าโควิดจะคลี่คลายแล้วจะเปิดสอบตามปกติไหมเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังข่าวกันนะครับ
นี่แหละฮะเรื่องของปฏิทินการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้
ใช่ค่ะคือคุณหมอบอกว่าสำคัญมากจริงเพราะว่านอกจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้เนี่ยนะ
ช่วงนี้จะมีโรคประจำถิ่นก็คือจะมีโรคไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่
ซึ่งสองโรคนี้อาการมันก็จะคล้ายกับโควิดสิบเก้า ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
เทอมยาวไปก่อนน้องหนูจะได้ไม่ต้องออกมาข้างนอก
แล้วอย่าลืมว่าพฤษภาคมเนี่ยช่วงหน้าฝนใช่ไหมหน้าฝนกับโอ้โห ไวรัสเชื้อโรคพวกนี้มันคุมยาก